คุณนุ่นกับคุณท็อปล่าสุดแวะมาไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พร้อมกับโครงการดีชวนแฟนไทยรัฐค่ะ
มาทิ้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น
มือถือเก่าที่ชัดแบตหูฟังที่ไม่ได้ใช้
งานนี้พอบันเทิงไทยรัฐเจอตัวสาวนุ่นสิริพันธ์ก็เลยต้องอัปเดตสักหน่อย
ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเธอผ่านหน้าจอทีวีเลย
เป็นเพราะกำลังเตรียมปั๊มทายาทหรือเปล่า
งานนี้พี่นุ่นตอบทันทีนะคะว่า
จริงแล้วเธอตั้งใจพักงานแสดง
มาช่วยคุณสามีคุณท็อปเนี่ย
ส่วนเรื่องลูกตัดสินใจกันแล้วนะคะว่า

ขออยู่กันสองคนตายาย
แพลนหาบ้านพักคนชะลาอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วด้วยค่ะ
ไม่แล้วล่ะครับพี่คงคิดว่าคงไม่แล้ว

ไม่เราเองก็คุยกับพ่อแม่เราคุยกับพ่อแม่นุ่น
ทุกคนโอเคเราก็ต้องแบบเหมือนวางแผนอนาคตอะ
หาบ้านพักคนชราที่มีเทคโนโลยีที่มันทันสมัย

พอคุณยายป่วยเราต้องนอนอยู่กับเตียงตลอด
คนแก่หนึ่งคนเนี่ยผู้สูงอายุหนึ่งคน

หาเงินเท่าไหร่เกษียณเมื่อไหร่

ต้องทำประกันหรือเปล่า คิดหมด
ก็ต้องวางแผนชีวิตในอนาคตกันต่อไปนะคะ

ว่าไม่รู้ในอนาคตจะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะคะ